เรายืนดูบ้านตัวเองเนี่ย เปรี้ยเปรี้ย เหมือนวัสดุลั่นอะ พี่เบิร์ดน้ำแข็งค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เปรี้ย แล้วซุดค่อย ซุดลงช้า มันจะซุดนะ นั่นไง

ที่ดูภาพไปคุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงเปรี้ยเปรี้ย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
ด้านล่างเนี่ยเขาขุดเป็นอุโมงเพื่อเดินสายไฟ
ไว้กระจายไฟฟ้าไปใช้ในพื้นที่
ไม่ได้เพิ่งมีนะนี่ติดตั้งมาสี่ปีแล้ว
เจ้าของบ้านหลังสีเขียวคุณผู้ชมชื่อคุณนพัฒน์สอนเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
เธอกับคนในบ้านที่มีแม่ด้วยนะแม่วัยแปดสิบปีรวมแล้วก็ห้าชีวิต
ก็อยู่ในบ้านจู่ได้ยินเสียงเหมือนข้าวตอกแตก
หลังจากนั้นพอหันไปดูผนังเอาละรอยร้าวมา

มาออกจากบ้านดีกว่าอันตรายแล้ว

ไม่นานนักบ้านเธอก็ทรุดลงมาอย่างรวดเร็วเลยครับ ถนนฝั่งนู้นน่ะมันเป็นรอยแยก แล้วมันก็เหมือนจะ slope ลงมาหน่อยๆแล้วนะก็บอกว่าเฮ้ยเหมือนถนนจะทรุดเลยนะเนี่ยบอกงั้นเราไปเถอะเร็วๆรีบๆไปก็ถอยหลังมาแบบกะจะถ่ายรูปอะเราถ่ายไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีแว่นเรา
ไม่เห็นไง แล้วพอหันไปทีถนนมันก็วูบลงไปแล้วน้ำก็ขึ้นมาแล้วบ้านมันก็ค่อยๆแตกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะดึงดึงดึงลงมาสักประมาณห้าถึงสิบทีก็หยุดหยุดแล้วอีกสักพักนึงก็ค่อยๆเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะลงมาแล้วก็อีกสักพักมันก็หวบลงมาเลย ตอนต้นเนี่ยคุณผู้ชม
สอนเขาบอกอะไรนะตายแล้วกู บ้านพังเป็นแสน ถ้าพังเป็นแสน เนี่ยเอาไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งคือมาจากอะไรคุณผู้ชมตัวแทนการไฟฟ้านครหลวงครับลงพื้นที่แล้วก็ร่วมประชุมกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ นายกอบตบางเพรียงก็มานะท่านนายกประทีป แล้วเบื้องต้นเนี่ยตัวแทนการไฟฟ้านครหลวงมอบเงินเยียวยา อา ครับ ตกใจ หมดเลยอืม
บ้านของคุณนพัฒน์ศรแล้วก็บ้านอื่นเนี่ยบ้านละ ห้าหมื่น บาทเป็นการเยียวยา
ส่วนรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงครับ
ท่านรองถิติวุฒิก็ลงพื้นที่
แล้วก็ขอโทษกับทุกหลังเลยที่ได้รับผลกระทบ
ยืนยันว่าจะเร่งช่วยเหลือเต็มที่
ซุดได้ไงอะบ้านเขาซุดได้ไงอะคุณผู้ชมฮะ
สาเหตุคาดว่าอุโมงที่อยู่ใต้ดินกว่า สามสิบ เมตร
มันมีน้ำไหลเข้า แล้วพัดเอาทรายที่อยู่ใต้ดินไป ค่ะ
ทำให้ดินที่อยู่ด้านบนก็ค่อยซุดลงมา
วันนี้ครับเดี๋ยวทีมวิศวกรของการไฟฟ้านครหลวง
ลงพื้นที่ตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัด
แล้วเดี๋ยวจะหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยครับ